เอาไปดูข่าวดีกันบ้างดีกว่านะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเขามีงานสืบสาน
ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นของภาคอีสาน

แต่สีสันงานนี้เนี่ยปรากฏว่าไปจับจ้องที่ขบวนแห่
ซึ่งมีคุณยายสองคนนี่สวมชุดนักมวยไทยอะ
แล้วก็มีการชกกันบนเวทีชั่วคราวบนรถอีแตนด้วย
ก็เลยเรียกเสียงเชียร์จากผู้มาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยนะคะ
นี่น่ารักไหมคะคุณยายสองคน
คุณยายไม่น่าจะมีแรงทำร้ายกันให้เจ็บจริงนะ
นี่เขาโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยนะ
สวมชุดมาเต็มเลยแล้วก็ใช้ถุงมือนะคะ
ขึ้นเวทีชั่วคราวบนรถอีแตนชกกันแบบนักมวยอาชีพเลย
ท่ามกลางเสียงเชียร์กันดังสนั่นพร้อมกับเสียงหัวเราะนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้าน
เพราะคุณยายทั้งสองคนก็เป็นผู้สูงอายุ
ได้ยินเสียงเชียร์ได้ยินเสียงหัวเราะลูกหลาน
ก็มีพลังแล้วค่ะชกกันใหญ่เลย

ชกมวยของผู้สูงอายุนี้เป็นหนึ่งในขบวนแห่นะคะ
ซึ่งอยู่ภายในงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่
ที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองยางนครราชศรีมาเขาจัดขึ้น
ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองยาง
งานครั้งนี้เปิดโอกาสให้ชาวบ้านในท้องถิ่นมาทำบุญร่วมกันค่ะ

ชาวบ้านแต่ละครอบครัวเขาก็เลยมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
จัดหากองทุนธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนา

ซึ่งเป็นการทำบุญด้วยผลผลิตที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
นะคะ ข้าวที่ปลูกเองก็นำมาบริจาคตามกำลังของแต่ละคนก็ได้

ก็เลยเป็นที่มาของประเพณีการทำบุญกุ้มข้าวใหญ่แบบนี้แหละค่ะ
ในงานนี้ยังมีการจัดขบวนประสาทข้าวพิธีสู่ขวัญข้าวทอดผ้าป่าข้าวสาร
แสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานอีกมากมาย
รวมถึงผู้สูงอายุสองคนที่ได้เห็นสร้างสีสันให้กับงานนี้ด้วยนะคะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ